เอาล่ะคุณผู้ชมแม้ว่ามันจะผ่านวันที่เราจะเสี่ยงโชคกันมาพอหมาดแล้วเนี่ยนะ
แต่เรื่องของความเชื่อการขอพรมันยังไม่หมดไม่สิ้นไม่จบกันตรงนี้
ชาวนนทบุรีค่ะเขาก็ยังคงไปขออยู่ค่ะ
ขอพรขอโชคขอลาบจากสิ่งนี้มันคืออะไรไปดูค่ะ
นี่ สิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี

ไอ้ไข่นั่นเองค่ะมากันที่วัดสาลาลีตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรี
ใกล้ใกล้กรุงเทพนี่แหละเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะแอบได้ยินมาว่า
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อความศรัทธาในตัวไอ้ไข่เดินมาเดินทางมาด้วยเดินก็มาขับรถมา
มาหลากหลายรูปแบบมาแบบไม่ขาดสาย
มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เนื่องจากมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมาที่
ชาวบ้านก็เลยฮือฮาอยากจะเป็นคนโชคดีบ้าง
มากราบไหว้ขอพรด้วยตัวเอง
แต่จะบอกว่าเป็นเพราะไอ้ไข่ให้โชคจริงหรือไม่
อันนี้ก็ไม่อาจจะตอบได้อย่างตรงไปตรงมา
เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลจริงนะ
เชื่อถือศรัทธากันโอ้โหแทบจะไม่มีที่วางของเลย

ของถวายของไหว้เนี่ยเยอะขนาดนี้
รวมไปถึงประทัด ปงปังปงปังกันตลอดทั้งวัน
ก็ไม่ว่ากันนะเป็นอีกที่หนึ่งสถานที่หนึ่งนะคะ
ใครอยากจะลองไปก็ใกล้กรุงเทพนี้เองค่ะ